เอาจากพรานกมาที่เรื่องกำนันนกลืมชื่อนี้ไปหรือยังคะ

กำนันนกวันนี้มีความคืบหน้านะคะนี่มีการสั่งฟ้องแล้ว

ใช่ค่ะผู้อำกับสนพญาไทยรอด

อายการสรุปสำนวนสั่งฟ้องตำรวจ
แล้วก็พลเรือนรวม ยี่สิบสาม คนนะคะ
นายประยุทธ์เพชรคุณโฆษกสำนักงานอายการสูงสุด

รองโฆษกสำนักงานอายการสูงสุด
สำนวนถูกแบ่งออกเป็นสองสำนวนนะคะ
สำนวนแรก เป็นคดีฆาตกรรมพันตำรวจตรีศิวกรสายบัวหรือว่าสารวัตรสิว
ในข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและจ้างวานฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
ผู้ต้องหาก็คือนายหน่อง หรือว่าธนันชัยหมั่นมาก

ตอนที่แยกกันหนีกับกำนันนกไปในวันนั้น
ใช่ค่ะแต่อีกคนนึงที่ถูกสั่งฟ้องด้วยก็คือกำนันนกนั่นแหละค่ะ ครับ
อายการสำนักงานคดีอาญามีความเห็นสั่งให้ฟ้องกำนันนก
ตามที่พนักงานสอบสวนเสนอมา
หน่องถ้าตายไปก็คือจำหน่ายคดีก็คือยุติคดีไปนะคะ
สำนวนที่สองค่ะเป็นสำนวนกล่าวหาตำรวจและพลเรือนยี่สิบแปดคนที่อยู่ในเหตุการณ์
ขณะที่มีการยิงพันตำรวจตรีศิวกร
ในความเกี่ยวกับการปฏิบัติหน้าที่หรือว่าละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบนะคะ
พนักงานอายการสำนักสำนักงานคดีปราบปรามการทุจริตเนี่ย
สั่งฟ้องตำรวจก็มีพันตำรวจตรีเกียรติศักดิ์สมสุขกับพวกแล้วก็พลเรือน
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาพนักงานอัยการนำตัวตำรวจและพลเรือน ยี่สิบสาม คนส่งฟ้องต่อศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลางแล้ว
ซึ่งกำนันนกถูกฟ้องทั้งสองศาลคือศาลอาญาแล้วก็ศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลาง
โดยอายการจะเสนอให้ศาลเนี่ยนับโทษสองสำนวนต่อกัน
ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับที่ว่าศาลไหนจะตัดสินคดีก่อนนะคะ สำนวนแรกอัยการสั่งฟ้องกำนันนกตามที่พนักงานสอบสวนเสนอมาทุกข้อกล่าวหา แต่สำนวนฝากฝั่งเจ้าหน้าที่ตำรวจมีสั่งไม่ฟ้องบางท่านนะครับกำนันนกเนี่ยจะถูกฟ้องสองศาลนะครับ คดีอาญาจะถูกฟ้องที่ศาลอาญาถนนรัชดา นะครับ ในขณะเดียวกันก็ถูกกล่าวหาเป็นผู้สนับสนุนเจ้าพนักงานกระทำความผิด
ก็ต้องถูกฟ้องที่ศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลาง
คนหนึ่งถูกฟ้องสองศาลสองคดีอย่างเงี้ยโอกาสที่จะหลุดมีไหมไม่หลุด
เพราะมันเป็นแนวทางปฏิบัติของพนักงานในการเราอยู่แล้วนะครับ

มีรายชื่อตำรวจห้านายที่พนักงานอายการสั่งไม่ฟ้องนะคะ
คนแรกคือพันธ์ตำรวจเอกกฤษฎาพรจงอักษร

คนนี้สั่งไม่ฟ้องเพราะว่าพนักงานอายการเห็นว่าจัดอยู่ในกลุ่มที่ช่วยเหลือพาคนเจ็บส่งโรงพยาบาล
หรือสนับสนุนช่วยเหลือด้านต่างๆไม่ได้นิ่งเฉยต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
ผู้ต้องหาบางรายที่อายการสั่งไม่ฟ้อง
อันนี้ต้องเสนอเรื่องไปที่ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ

ถ้าหากว่าเห็นแย้งกับอายการก็จะต้องมีการส่งต่อให้อายการสูงสุดชี้ขาด

ก็จะสามารถนำตัวกลับมาดำเนินคดีภายในอายุความ ยี่สิบ ปีได้
ส่วนประเด็นพันธุ์ตำรวจเอกวชิรายาวไทยสงฆ
หรือว่าผู้อำกับเบิ้มที่เสียชีวิตไปก่อนหน้านี้
ก็ ไม่มีราย ชื่อเป็น ผู้ต้องหา ในสำนวนที่ส่งมาให้ อัยการ ตั้งแต่แรก ในความผิดฐาน ร่วมกัน ทำให้เสีย หายทำลายซ่อนเร้นทำให้เสียสูญหายและประโยชน์

ซึ่งอายการเองก็ไม่ขอก้าวล่วงและไม่ทราบในรายละเอียดประเด็นนี้ด้วย
แต่ภูมิกับเบิ้มก็เสียชีวิตไปแล้วอะค่ะ
ทางพนักงานสอบสวนทำคดีก็ไปตรวจสอบเรื่องราวในวันนั้น
แล้วว่าพบว่ามีการไปช่วยเหลือคนเจ็บจริงอะไรอย่างนี้
แต่ว่านี่เป็นคดีอาญานะ
ก็คือฆ่า ผู้อื่นโดย เจตนากับ จ้างวันกระ ทำการหรือไม่กระทำการอย่างใด

ยังมีคดีที่อยู่ที่ดีเอสไออีก

ประมูลอะไรอย่างเงี้ยไปข่มขู่ไป
หัวกันอะไรกันพวกนี้ก็ยังมีในส่วนนั้นอีกนะฮะ